ยอดนิยมที่สุดเลยก็คืองู
คราวนี้งูเห่าบุกบ้านอะ
แล้วมันไปซุกอยู่ใต้โซฟาคุณ
เจ้าของบ้านเจอระยะประชิดแบบนี้
ออกจากบ้านเรียกพี่กู้ภัยให้มาช่วยเลยค่ะ

พี่กู้ภัยมาค่ะพี่เขาก็ใช้อุปกรณ์ในการจับงูนะคะ
คือมันซุกตัวอยู่ใต้โซฟานะ
แต่ว่าระหว่างที่มีการจับตัวงูนี่นะมันก็สู้อะ
มันก็ชูคอขู่ฟ่อเอาแบบสู้ตายกันไปข้างนึงอะ
แต่ท้ายที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ยอมให้กับความเชี่ยวชาญของพี่กู้ภัย
แล้วเขาก็นำงูเห่าไปปล่อยนะที่ไกลจากบ้านผู้คน
แล้วก็ถามหน่อยเถอะไปเจองูท่าไหนยังไงยังไงอยู่เนี่ยเล่าให้ฟังซิ
ที่เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงบ่ายขณะที่กำลังนั่งเล่นอยู่ที่บ้าน
นั่งโซฟาสบายใจได้ยินเสียงแบบ
เหมือนงูกำลังขู่เขาว่าอย่างนี้ขู่ฟ่อก็เลยมองหาตามเสียง
ปรากฏว่าไปเจองูนี่แหละค่ะนอนขดอยู่ใต้โซฟา
พี่เขาตกใจมากตั้งสติได้วิ่งออกมาจากบ้านแล้วก็รีบโทรพี่กู้ภัย
ดีนะที่ไม่ลืมเบอร์กู้ภัยนะ ก็โทรติดต่อมา นั่นดิ
ท้ายที่สุดก็เอาล่ะ ปล่อยค่ะไปปล่อยในที่ที่ควรจะอยู่
และพี่กู้ภัยก็แนะนำด้วยว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังดูแลความสะอาดบ้านช่องห้องหับให้ดี
ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยเพราะเราไม่รู้ว่าจะมี
แขกไม่ได้รับเชิญบุกบ้านแบบนี้ไหมเนาะ
ถ้าเรามองไม่เห็นมันแล้วไปเหยียบมันเข้าเนี่ย